ได้ฟังที่กองทัพเรือชี้แจงแล้ว ก็มีเหตุผลและความจำเป็น อยากขอความเป็นธรรมให้กรรมาธิการด้วย ไม่จำเป็นที่ตัวนายกเองจะสั่งการอะไรเพิ่มเติมแล้วค่ะ
ไม่จำเป็นต้องไปสั่งการอะไรเพิ่มเติมก็ฟังคำชี้แจงของกองทัพเรือก็มีเหตุผลและความจำเป็น นี่ขึ้นอยู่กับคณะกรรมาธิการนะครับก็ฝากกราบเรียนว่าในส่วนของกรรมาธิการนั้นก็ขอให้ความเป็นธรรมด้วยในส่วนของหลายๆอย่าง หลายกระทรวงนั้นก็ถูก ตัดงบประมาณไปหลายหลายกิจกรรมด้วยกัน ทั้งในเรื่องของการศึกษาในเรื่องของ
กิจเรื่องต่างๆหลายกระทรวงถูกตัดงบประมาณไปส่วนใหญ่ที่เป็นงบประมาณของประชาชน อันนี้เป็นงบประมาณของฝ่ายมั่นคงก็อีกส่วนที่ถูกตัดออกไปอีกนะเพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาดูว่าเราจะเดินหน้ากันไปได้อย่างไรนะครับจะหาวิธีการแก้ปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไร เพราะต้องหาวิธีการแก้ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับ คุณผู้ชมคะด้านรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะโฆษก

อัครเดชวงพิทักษโรธบอกว่าที่ประชุมพักประชาธิปัตย์
มีมติเป็นเอกฉันนะคะให้กรรมธิการงบของพักทั้งเจ็ดคน
ไปหารือกับพักร่วมรัฐบาลเสนอให้รัฐบาลและกองทัพเรือ
ชะลอการจัดซื้อเรือดำน้ำออกไปก่อนค่ะ
เพราะเห็นว่าตอนนี้การแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจสำคัญกว่า
แต่ถ้ากองทัพเรือยังยืนยันที่จะผลักดันเข้าสู่วาระการประชุมในวันพรุ่งนี้
กรรมธิการของพรรคประชาธิปัตย์ทั้งเจ็ดคน
จะไม่สนับสนุนให้ผ่านงบประมาณในส่วนนี้นะคะ
ก็แจ้งให้ทางคอรมอรับทราบเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ
รองประธานอนุกรรมธิการงบประมาณด้านครุพันธ์นายยุทธพงศ์จรัสเสถียร
บอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะสู้ในคณะกรรมธิการงบประมาณชุดใหญ่นะคะ
เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์คือภาษีของประชาชน
จะสู้จะยืนยันว่าให้ตัดงบประมาณส่วนนี้ค่ะ
เพราะประเทศกำลังมีวิกฤตเศรษฐกิจไม่ใช่การเล่นการเมือง
ไม่ได้คิดว่าถ้าชะลอการจัดซื้อออกไปจะทำให้ความสัมพันธ์กับจีนเสียหาย
เพราะเชื่อว่ากองทัพเรือน่าจะสามารถเจรจากับจีนให้เข้าใจได้ค่ะ